ดูเรื่องนี้บ้างค่ะ คุณปวีนาเนี่ยมาช่วยเหลือเด็กสาวชาวลาววัย สิบสอง ปี คือเขาถูกจ้างให้ไปทำงานครับ
บ้านแต่ปรากฏว่าโดนนายจ้างข่มขืนทีนี้เรื่องนี้มัน
มีความคืบหน้าค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยฝั่งนายจ้างเองมาพบตำรวจแล้วนะ ตัวนายจ้างปฏิเสธ แล้วเมียของนายจ้างบอกว่าไงรู้ไหม บอกว่าเอ้ยที่บ้านอ่าฮะ ครับ
กรณีนี้ด้วยนะฮะว่าคนที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นมือคนก่อเหตุเป็นกตตร.
นายจ้างนายจ้างเป็นกต.
ตรถ้าเกิดว่าพูดง่ายในข่าวนี้เราจะได้ยินเรื่องนี้

ชื่อเต็มกตรก็คือคณะกรรมการตรวจสอบ
และติดตามการบริหารงานของตำรวจแห่งชาติ
คนจะเป็นคณะกรรมการนี้ได้เขาบอกต้องเป็นคนดี
ใช่อืมแล้วนี่แหละก็เพราะว่าต้องคอยตรวจสอบเรื่องตำรวจใช่ไหม

เหตุการณ์นี้ค่ะคุณปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
พาตัวน้องดาววัยสิบสองปีเป็นชาวลาว

แล้วนายจ้างเป็นกตตรสถานีตำรวจแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
ถูกนายจ้างข่มขืนกระทำชำเรา
เพราะว่าอะไรจ้างน้องดาววัยสิบสองเนี่ยให้ไปทำงานบ้านได้สามวัน
ตำรวจก็เลยออกหมายจับนายจ้าง
ข้อหากระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบสาม
แล้วนายจ้างรับแรงงานต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตเข้าทำงาน
ให้ที่พักพิงคนต่างด้าวจ้างแรงงานผิดกฎหมาย
น้องดาวอายุสิบสองเท่านั้นใช่ไหม

แต่ว่าเธอบอกว่าอยากจะหาเงินช่วยครอบครัว

ก็เลยยอมที่จะไปรับจ้างทำงานตามบ้านต่างเนี่ยนะฮะ
แล้วเมื่อเช้านี้นะนายจ้างคนนี้นายนิติพลมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
ผู้กำกับที่สอนอทุ่งครุนะคะพอนายนิติพลมามอบตัวกับผู้กำกับแล้ว
ตัวเขาเนี่ยปฏิเสธนะส่วนเมียของนายจ้างบอกว่า
ไม่รู้มาก่อนเลยว่าชาวลาวที่จ้างมาทำงานเนี่ยอายุสิบสองเหรอ
เข้าใจมาตลอดว่าอายุสิบแปดขึ้น
แล้วเนี่ยที่ผัวฉันถูกกล่าวหาว่าข่มขืนจะเป็นไปได้ยังไง
บ้านฉันคนอยู่เยอะจะตายถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะ

เด็กมันก็ต้องร้องสิมันก็ต้องขัดขืนสิก็ต้องเสียงดังโวยวาย
นี่คนในบ้านไม่เห็นมีใครรู้เรื่องไม่เห็นมีใครได้ยินเสียงเลย

แล้วก็บอกด้วยนะว่าพอรู้เรื่องว่าผัวมาทำแบบนี้นี่โมโหนะ
แต่ใจหนึ่งก็ยังไม่เชื่อหรอกว่าผัวจะทำเรื่องแบบนี้ได้
คิดว่าเป็นการวางแผนของเด็กวัยสิบสองไปอีก

เมียของนายจ้างบอกว่าเด็กสิบสองเนี่ยนะโทรมาหา
แล้วมาขอตังค์ห้าพันเป็นค่าเสียหาย

แต่ว่าเบื้องต้นในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่อนุญาตให้ประกันตัวตำรวจก็จะคุมตัวนายจ้างนายนิติพลคนนี้เนี่ยไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีค่ะแล้วเมียของนายจ้างกับน้องชายของนายจ้างก็เตรียมหลักทรัพย์เพื่อขอยื่นประกันตัวแล้ว